ต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งสาวให้โชคเก่งกันบ้างดีกว่า

เจอหน้าที่ไหนแล้วก็ถามหาตัวเลขเธอได้เลย
คือเมื่อคืนนี้เจ้าตัวเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่วัดไร่ขิง
จังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมนะฮะ

ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในวัดก่อน
เอาเลิกเอาชัยแล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนเพลงร้องเพลงเพราะเสิร์ฟมาเลยนะ
แล้วไปถึงวัดไร่ขิงเมื่อคืนนี้ทั้งทีแหม
เจ้าตัวไปไหว้ขอพรทาเวสุวรรณค่ะ
แล้วก็เข้าไปในโบสถ์ไหว้พระประธานในวัดด้วยค่ะ
แล้วก็เสี่ยงเซียมซีขอโชคลาภมาฝากกันนะฮะ
ลูกทุ่งสาวเสี่ยงเซียมซีสองครั้งค่ะ
ยาวครั้งแรกก็ได้มาเลยเลขหนึ่ง

หลายคนบอกว่างั้นก็รวมกันเป็นสามตัวเลยดีไหมล่ะ

พวกเราดูแล้วก็ขอปังไปด้วยละกัน
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวถือเลิกงามยามดีสามตุลาคม

อย่างน้องคนนี้น้องพชิหนองหินห่าวนี่

พี่ลำยองเนี่ยนำทีมงานไปไหว้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมค่ะถ่ายงานหน้าฝนแบบนี้นะ
ไม่น่าเชื่อไหว้ปุ๊บฟ้าโปร่ง
ดินฟ้าอากาศเป็นใจทุกอย่างค่ะ
และแน่นอนว่าในช่วงไหว้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนั้น
มีการจุดทูปตัวเลขมงคลอีกด้วย
เลขที่ปรากฏอยู่ก็คือ

นี่ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง โอ้โห

นี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ แต่ว่า

ขอให้หมานทั้งศิลปินแล้วก็ทั้งตัวเลขที่ฝากมานะจ๊ะ
สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงก็แล้วกันนะคะ